เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
เพื่อขอบคุณและเสริมสร้างความสัมพันธ์กับสมาชิก
โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อย คน
เป็นการเพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้า
ให้กับทั้งลูกค้าและก็ระบบของกฟนเองด้วย
พันธกิจของกฟน.ก็คือระบบไฟฟ้ามั่นคง
บริการมั่นใจนะฮะ และก็ห่วงใยสังคม

ให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า

บริการได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแล้วก็แม่นยำ
แล้วก็เป็นที่น่าน่าเชื่อถือนะครับ